คุณหนุ่ม นวัตกรสุขแสวง
และคุณไกวหญิง อิ่มอรุณรัก

ล้าน กลับมาแซ่บกันต่อนะคะคุณผู้ชมกับแม่บ้านพารวยค่ะ และเรายังคงอยู่กับ
เจ๊หนุ่มและเจ๊ไกวแล้วก็เจ๊ ไม่มา เจ๊แหม่ม เจ๊แหม่มไม่มา เจ๊แหม่มไม่มาวันนี้ เจ้าของธุรกิจร้านอะไรคะ ตำเจ๊บายดีเจเจ๊แหม่ม
เจ๊กำลังสแครชแผ่นอยู่

อร่อยจริงแต่เรายังไม่หนำใจมารายการเราทั้งที

ซึ่งจะให้คิดเมนูส้มตำกันใหม่สดเลย
ที่มีอยู่ในเมนูที่ร้านอยู่แล้วไม่เอา เออเคยมีไหมลูกค้าประหลาดประหลาดอย่างพวกเราแล้วเดินเข้ามาแล้วบอกสั่งว่า อะไรก็ได้ที่ไม่มีในเมนู มีมีครับบ่อยด้วยแล้วไม่ไม่ใช่ลูกค้าคือลูกค้ามีทุกฐานอยู่แล้วแต่ว่า

รูปแบบของตัวเองอะเราตำให้กินเลยเพราะที่ร้าน
เรามีเมนูตามฤดูกาลนะครับถ้าวัตถุดิบที่ไร่เรามีอะไรเราเอามาทำให้ทานในร้านได้ด้วยเช่นอย่างในวันนี้ ช่วง เมนูอะไรคะ

มาเลยว่า
จนนัว เมื่อส่วนผสมเข้ากันได้ที่แล้ว ก็ใส่เส้นมะละกอและสตอนางเอกของเมนูนี้ค่ะ แล้วก็ปรุงรส

สุดท้ายเพื่อเพิ่มความอร่อยเข้าไปอีก
ก็จัดการใส่ปลาแซลมอนชิ้นแน่น

แค่นี้ก็ได้เมนูสุดพิเศษ
ตำกะปิเจสตอแล้วล่ะ

ส้นมะละกอด้วยนะแล้วก็สตอด้วย

โอ้ ดูดีอะ
นะเนี่ยกลัวไม่ผ่าน

ลองทานกรอบ ชอบจังเลยอะหน้าตาหน้าตาเกาหลีแบบอภิษนะ
กินสตอ อภิษคะอ้าปากเบาๆนะลูก โอ้ย

ลูกอย่าเพิ่งเอ่ยใดทั้งสิ้นนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวคุณแม่จะไปต่อแล้วนะ
แม่ไปต่อค่ะ
อ้าม
ลืมตามองกล้องแล้วก็จิกจิกนิดนึงค่ะแม่
ลูกคะ

ผ่านนะ ชูช้อนขึ้นมาเลย ลูกกาวผ่านหรือไม่ผ่าน
คุณแม่ คุณแม่

พอมาชิมอย่างนี้มันรู้สึกว่ามันละมุน

เมนูเนี้ยเมนูนี้กลมกล่อมครบรสหมดทุกอย่าง

โดยปกติที่ร้านถ้าเป็นลักษณะนี้
เดี๋ยวเราจะตั้งราคากับตำถวายบัวแซลมอนไปเลย
ในส่วนของราคาเนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบบาทฟรีของหวาน
ถ้าไปจากรายการนี้ลด สิบเปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ดีมากเลย อย่างที่คุณแม่บอกไปเมื่อต้นรายการนะคะคุณผู้ชมร้านส้มตำในปัจจุบันนี้นะก็คือเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด เลยครับ
แต่ว่าใครที่มีฝีมือแล้วก็อยากจะเปิดร้านขายส้มตำนะ
ก็เปิดขายคือมันเปิดเยอะจริง

มันต้องมีความคิดแล้วก็ต้องมีไอเดียที่อย่างน้องอภิษบอกนะคะ
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยนะขอให้ทำด้วยใจ

มีอะไรที่อยากจะฝากคุณผู้ชมเกี่ยวกับธุรกิจนี้บ้างข้อคิดค่ะ
ธุรกิจที่เราทำเนี่ยขอให้เริ่มจากสิ่งในสิ่งที่เรารักนะครับ
แล้วก็อันหนึ่งเนี่ยที่ประสบความสำเร็จได้เนี่ย
ไม่ได้หมายความว่ามีเงินแล้วจะประสบความสำเร็จ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามาจากการเลือกเฟ้นวัตถุดิบที่ในการทำ
แล้วก็ผมขอสนับสนุนนะครับเกษตรกรนะครับที่ปลูกผักเอง
ปลูกวัตถุดิบต่างที่มีของดีแต่ละจังหวัดเนี่ย
ทางร้านตำเจ๊เนี่ยสนับสนุนเรื่องนี้โดยเฉพาะ

ให้ติดต่อมาเลยแล้วถ้ามีอะไรดีส่งมา
เดี๋ยว เจ๊ จัดให้ เหมาะ เลยใครมี วัตถุดิบอะไรที่คิดว่าแบบมันเหมาะสม ที่ แบบว่าสถานะที่จะมาอยู่ในร้านตำเจ
ครับติดต่อมาเลยที่ร้านตำเจ๊
สำหรับใครที่มีไอเดียดีธุรกิจที่น่าสนใจก็เข้ามาบอกพวกเราได้เลยนะคะ
ส่วนคุณผู้ชมนะคะที่ชมไม่ทันนะคะ
ก็เข้าไปชมย้อนหลังได้นะคะที่เว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
และวันนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เจ๊

สวัสดีค่ะ

ลบลบลบลบลบ